กเหมือนกันนะ คิดภาพดูนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม ทำไมอะ
คือไปเจอศพอยู่ในน้ำนะเป็นคุณลุงหกสิบกว่าแล้ว
แล้วท่าทางการตายเนี่ยมันแปลกเพราะอะไร
ขาสองข้างสวมอยู่ในถุงปุ๋ยแล้วมีเชือกมัดอยู่
ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชมคือมีผ้าขาวม้าเนี่ย
มัดจากปากถุงปุ๋ยคล้องมาถึงที่คอ
แล้วสภาพการตายคือแบบแปลกมากอะค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ฆ่าตัวตายเหรอใครฆ่าเหรอหรือยังไง
นี่คือสภาพศพตอนที่เอาขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยตำรวจสพนสูงได้รับแจ้งว่า
มีคนจมน้ำตายอยู่ที่สระน้ำหลังสถานีวิทยุอสมท
ที่โนนสูงของอุดรค่ะเนี่ยมันเป็นสระแบบใหญ่เลยนะ
ลึกประมาณสามเมตรอันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปงม

เจอศพแล้วคือคุณลุงแผนกิติราชอายุหกสิบห้าปีค่ะ
ก็นำร่างขึ้นมาทีนี้ขาทั้งสองข้างเนี่ย
อยู่ในถุงปุ๋ยนะแล้วก็มัดด้วยเชือก
ตรงเหนือหัวเข่า หลังจากนั้นเอาผ้าขาวม้าเนี่ยมัดเชือกแล้วก็โยงขึ้นมาคล้องคลอของลุงแผน ร่างกายดูตามเนื้อตามตัวมีไหมอะโดนแบบโดนทำร้ายโดนยิงโดนแทงอะไรไหมไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
แล้วก็เจอรองเท้าแตะรองเท้าฟองน้ำของของลุงแผนเนี่ยวางอยู่ตรงขอบสระด้วย ทีนี้นี่ค่ะ เจอรองเท้าวางอยู่ ต้องไปถามเพื่อนบ้าน ว่าเอ๊ะเพื่อนบ้านจะได้ข้อมูลอะไรบ้าง ไปถามกับพี่สมัครพิรมราช อยู่บ้านติดกันกับกับลุงแผนเลยนะ แล้วก็อยู่กับ
เป็นคนสุดท้ายด้วยเพราะอะไรรู้ไหมปกติแล้วเนี่ย
ลุงแผนจะมาชวนพี่สมัครเนี่ย

มีอาการกรดไหลย้อน กินเสร็จปุ๊บ ครับ
นอนเลยไม่ได้ต้องเดินย่อยก่อน

ตัวลุงแผนแกมีอาการกดไหลย้อน

มาเดินเล่นริมทางรถไฟเดินตอนตีสองอะคิดดูสิ เออนอนดึกมากเลยนะ แล้วทีนี้พอเดินไปรอบที่หนึ่งเดินไปรอบที่สองรอบที่สามพี่สมัครแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วอะเออเดี๋ยวจะไปนอนละ อืม ครับ
พอบอกแบบนี้ปั๊บลุงแผนก็เดินต่อ พอมาตอนตีสี่อีกทีนึงเนี่ย พี่สมัครออกมาเดินหานะ ไม่เจอลุงแผนแล้ว ก็เลยโทรหาเมียของลุงแผน
เนี่ยลุงแผนหายไปไหนไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้เดินด้วยกันแล้วพอฉันเข้าไปที่บ้านเนี่ยออกมาอีกทีนึงลุงแผนหายไปแล้วอ่าพอมาตอนบ่ายอีกวันหนึ่งคุณผู้ชมมาเจอรองเท้าลุงแผนวางอยู่ริมสระ
แล้ว ก็มาเจอ ร่างของลุงแผนอยู่ในน้ำ เพิ่นนอนหม้องนี้ติ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เดินออกกำลังกายแล้วก็คุยกันแกก็ไม่เคยบ่นอะไร
ทีนี้ไปฟังเมียของลุงแผนหน่อยค่ะ

คนนี้นอนคุยกันน่าจะรู้ว่า

ก็ไปรับจ้างทำงานทุกวันทุกวันเนี่ยนะ
แกมีโรคประจำตัวแกก็นี่แหละกดไหลย้อน

ลุงแผนแกมีแบบมีคู่อริหรือมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า
ไม่มีไม่ได้มีศัตรูที่ไหนหรอกแกเป็นคนดี
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยฉันไม่คิดหรอกว่าผัวฉันฆ่าตัวตายอะ ท่ามัน แปลกอะ อืมนี่ ไง
ทางญาตินี่รู้สึกว่าเพิ่น
เพิ่นสิมีการฆาตกรรมเพิ่นจังไดบ่ คิดจังได จักแล้วนี่นะ เออมัดจังสันเนาะ อ่า กันว่าเราตกกันว่าเราตายอยู่ซื่อๆว่ามีแนวมัดก็สิว่าเราตก เออตกน้ำอยู่แม่นบ่อันนี้มัดอันนี่มานี่ล่ะ แสดงว่าพี่ติดใจมันบ่ติดใจในการตายมันบ่นี่ ก็สิติดใจอยู่ตัวเนาะอ่าน นี่ไงก็เลยแบบอืมเอ๊ะมันจากอะไรกันนะจะฆ่าตัวตายเองด้วยท่าแปลกๆแบบนี้เหรอ?
น้ำแข็งทวนให้พี่ฟังอีกทีนี้ สภาพศพเป็นยังไงนะอาขาอยู่ในถุงปุ๋ยอันนึกเดี๋ยวจะนึกภาพอีกที เออ ขาสองข้างอยู่ใน แล้วมัดมัดตรงหัวเข่าตรงปากถุงปุ๋ยอะ คือก็คือมัดถุงปุ๋ย
บกับหัวเข่า อ่า อ่าอ่า แล้วหลังจากนั้นก็เอาผ้าขาวม้าเนี่ยมัดอีกมัดไอ้ตรงปากถุงปุ๋ยเนี่ยตรงที่เชือกมัดอยู่นะแล้ว โยงมาที่คอ แต่มือคือไม่ได้เป็นอะไรไงแล้วอีก อย่างหนึ่งเนี่ยป้าเนี่ยป้าที่เป็นเมียของในแผนเนี่ยบอกว่าผัวฉันนะว่ายน้ำเก่ง นั่นแปลว่าอะไรอะ คือ อ่า คล้องคอไว้ อ๋ออืมอืมว่าย น้ำเก่งแต่ถ้าขาอยู่ในถุงปุ๋ยแล้ว

ว่ามีคนมาก่อเหตุฆาตกรรมตำรวจก็ต้องเอาศพไปผ่าพิสูจน์
หาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะครับ